มาดูความคืบหน้าเรื่องของดีเจสาวนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีทารุณกรรมสัตว์ฆ่าแมว
คือมันไม่ใช่แค่แมวตัวเดียวเพราะว่าเขาได้มีการไปตรวจสอบย้อนหลัง
เหมือนกับว่าดีเจสาวคนนี้ไปรับแมวมาอุปการะอย่างน้อยๆเนี่ยยี่สิบเจ็ดตัว จากหลายๆที่นะโอ้โฮ
แล้วสงสัยว่าจะทำแบบนี้ทุกตัว
ใช่ค่ะคือย้อนไปนิดนึงคือเรื่องนี้เริ่มต้นจากทางด้านเพจหาบ้านน้องหมาน้องแมวนะคะ
เขาได้มีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเพจค่ะ
คือเขาบอกว่าในเพจเขาก็ได้มีการประกาศตามหาว่า
ใครใจบุญอยากจะอุปการะน้องแมวไหมก็ติดต่อเข้าไป
แล้วก็ดีเจสาวคนนี้ติดต่อเข้าไปบอกว่าอยากจะขอรับอุปการะน้องแมว
แต่เขามีสเปคไว้เลยว่าเขาอยากได้แมวแบบนี้เป็นแมวตัวผู้หางยาวเรียบร้อยไม่ร้องเสียงดัง
ทางเพจเขาก็เลยเลือกไปให้แมวตัวผู้ตัวหนึ่งอายุสักเดือนครึ่งส่งไปให้
แล้วทางเพจเขาบอกว่าเขาก็ติดตามความคืบหน้าไงว่ารับไปแล้วเป็นยังไงบ้างดูแลเป็นยังไงเลี้ยงไหวไหมนะคะ
แต่สุดท้ายเหมือนดีเจสาวคนนี้มีพฤติกรรมแปลกก็เลยบอกว่างั้นขอคืน
คนที่โพสต์ก็คือนางสาวอิสรพรสมุทรกลิ่นนะคะเขาโพสต์เอาไว้ในเพจ
เขาบอกว่าพอติดต่อดีเจสาวคนนี้ไปเนี่ยคือเหมือนติดต่อไม่ค่อยได้
ให้ข้อมูลแปลกเกี่ยวกับความคืบหน้าในการรับน้องแมวไปเลี้ยงเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันดูแบบมีเจตนาไม่ดีขอคืนก็แล้วกัน
แล้วเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ด้วยที่สอนอเพชรเกษม
คืนวันที่สิบเก้าตุลาคมดีเจสาวคนนี้เอาแมวมาคืน
แต่เป็นศพแมว ใส่ถุงดำมาคืนเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็สภาพศพแมวเนี่ยคือมีบาดแผลคล้ายถูกของมีคม
กรีดเข้าตามตัวหลายแห่ง ถูกคว้านเอาอวัยวะภายใน
ออกไปจนหมด คล้ายๆกับเอาแมวไปทารุณกรรมโชว์
เว็บไซต์ใต้ดินหรือว่าดาร์กเว็บเพื่อแลกกับบิตคอยน์
ทางคุณอิสรพรเขาก็เลยบอกว่าเขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ที่สนเพชรเกษมแล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้รับทราบเรื่องนี้แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วเธอบอกว่าที่เธอโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเพจ
เป็นเพราะว่าอยากจะเตือนภัยสำหรับใครที่เปิดเพจ
หาคนมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ ครับ
เขาก็ตรวจซากแมวตัวเนี้ยค่ะที่เอามาคืนเนี่ยแล้วก็ตายถูกผ่าท้องเนี่ย
เบื้องต้นเป็นการตายอย่างผิดธรรมชาตินะคะ ต่อมาตำรวจสอนอเพชรเกษม
ของดีเจสาวคนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปแถวแถวงามวงวงเวียนใหญ่นะคะ
แต่ว่าเจอแค่กระบะทรายเจอแค่อาหารแมวมันไม่มีสิ่งผิดปกติ
ที่จะบ่งบอกได้ว่ามีการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ไปถึงบ้านพ่อแม่ของดีเจสาวคนนี้แถวแถวทวีวัฒนา
ก็ไม่เจออะไรที่มันจะบ่งชี้ได้ว่ามีการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้น
ดังนั้นหลักฐานมันยังไม่แน่นคุณผู้ชม
ซึ่งทางสัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์สัจจารม สัตวแพทย์จากองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์
ส่งซากแมวไปให้ตำรวจตรวจสอบเมื่อคืนวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ก็คืนกลับเจ้าของเดิมไปเรียบร้อยแล้วหลังจากผ่าชนะสูตรซากแมวเสร็จ
จากการตรวจพิสูจน์ซากแมวเนี่ยตายผิดธรรมชาติจริง
แล้วก็ตายมาสองถึงสามวันแล้วนะคะ
ช่วงท้องยาวไปจนถึงขาหลังมีบาดแผลถูกของมีคม
แต่ไม่ขอให้รายละเอียดว่าของมีคมคือของมีคมชนิดไหนเป็นอะไรนะคะ
แต่พอตรวจสอบอวัยวะภายในช่องท้องของแมวหายไปเกือบหมดจริงคุณผู้ชม
แล้วหางหางแมวก็ถูกตัดออกไปจนกุด
คือมันไม่น่าจะแบบถูกรถชนถูกสัตว์อื่นกัด
เพราะว่ารักษณะบาดแผลมันเป็นอย่างนี้อวัยวะภายในหายหมดหางก็ถูกตัดไปอะค่ะ
แล้วก็จากการชนะสูตรสามารถยืนยันได้ว่ามันไม่ได้เป็นการถูกกัด
มันไม่ได้เป็นร่องรอยการถูกรถทับตามที่ดีเจสาวคนนี้กล่าวอ้างอะนะคะ
ส่วนจะถูกของมีคมกรีดที่ท้องหรือเปล่า
ตอนนี้ยังเปิดเผยรายละเอียดอะไรไม่ได้มากค่ะ
ฟังเสียงสัตวแพทย์หญิงพัทรนันค่ะ
การตรวจสอบตรงนี้นะคะเท่าที่หมอจะเปิดเผยได้ก็คือ
หนึ่งคือน้องเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาตินะคะ
โดยที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุรถชนและไม่ได้เกิดจากการทำร้ายของสัตว์
ตอนที่น้องมาเนี่ยค่ะมาถึงคืออวัยวะของช่องท้องเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้ว
เหลือแค่ตับสองโหลบนะคะ แล้วก็ไตอีกนิดๆหน่อยๆ
ไตเนี่ยเราถือว่าเป็นอวัยวะนอกช่องท้องเพราะว่าจะติดกับด้านหลังนะคะ

พวกกระเพาะฉี่ลำไส้ม้าไม่อยู่แล้วก็ผนังผนังหน้าท้องไม่อยู่
เราใช้คำว่ามีการโดนของมีคมใช้ประมาณนี้ดีกว่า

ลักษณะของการใช้ของมีคมเกี่ยวกับช่วงกล้ามเนื้อนะคะ
กล้ามเนื้อขาหลังที่โดนกรีดไป
มาดูทางด้านของนายพีรบุญเจริญวัยนะครับ

ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมแมวเนี่ย

หลังจากที่เมื่อวานได้มีการประสานไปยังกรมประสุทธิ์
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านพักของทั้งพ่อทั้งแม่ของดีเจคนนี้
แถวทวีวัฒนาแล้วก็คอนโดแถววงเวียนใหญ่นะครับ
โดยดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของพระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมและจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราชสองพันห้ามร้อยห้าสิบเจ็ด
ลงพื้นที่ไปที่บ้านพักทั้งสองแห่ง
ลงไปเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยของการทารุณกรรมแมว
หรือมีความผิดปกติใด
อีกทั้งขนาดนี้ผู้ต้องสงสัยก็ยังคงให้การปฏิเสธ
อย่างไรก็ตามนะฮะต้องรอให้สัตวแพทย์จากองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว
ส่งผลชนสูตรซากแมวกลับมาเป็นลายลักษณอักษรก่อน
ให้ตำรวจตรวจสอบอย่างเป็นทางการ
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีก่อนจะสรุปได้ว่า
เจสาวคนนี้มีความผิดจริงหรือไม่
หลังจากนี้ก็จะมีการรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติมให้มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้เสียหายรายอื่น
พยานหลักฐานเพิ่มเติมนำไปสู่การดำเนินคดีให้ได้
รวมไปถึงการตรวจสอบคำให้การเท็จหรือข้อมูลเท็จต่างของผู้ต้องสงสัย
ในส่วนของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่คอมพิวเตอร์ต่าง
รวมไปถึงคดีหลอกลวงอื่นที่พอจะมีสมควรนะครับ
มีรายงานก่อนหน้านี้บอกว่าตำรวจเนี่ยจะนำดีเจสาวไปตรวจสอบคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งย่านทองหล่อ
ที่ดีเจคนนี้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
วันที่ สิบเก้า ตุลาคมบอกว่ามีการนำแมวไปตรวจสุขภาพที่คลินิกดังกล่าว
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยแมวมีการกระโดดหนีและถูกสุนัขกัดจนตาย
แต่ท้ายที่สุดตำรวจต้องยกเลิกเพราะว่าไม่สามารถติดต่อดีเจคนนี้ได้นะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทสุภาชัยอ่วมประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวนสนเพชรเกษมก็บอกว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐาน
รวมทั้งหาพิกัดจุดที่คาดว่าจะมีการทารุณกรรมแมว
พร้อมไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดที่ดีเจคนนี้อ้างว่าแมวหายไป
ก็จะมีการตรวจสอบว่าตามจุดที่มีการกล่าวอ้างสอดคล้องกับคำให้การของดีเจคนนี้หรือเปล่า
เมืองต้นตอนนี้ดีเจยังอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ผู้ต้องหาเพราะว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆนะครับ
หมอที่ทำการตรวจยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะก็เลยยังไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการออกหมายเรียกได้
แต่ถ้าส่งซากแมวไปตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางให้เป็นผู้ชนสูตรซากแต่ก็ต้องรอผลชนสูตรอีกประมาณสองเดือนเลยค่ะ
สัตว์อยู่แล้ว เราก็รู้นะคะ แล้วเขาก็เลี้ยงน้องแมวไว้เนี่ยเยอะมาก แล้วมีในโลกโซเชียลเป็นโซเชียลส่วนตัวของ คุณโยเขาก็โพสต์ข้อความที่แรง เราก็เลยให้ทีมข่าวติดต่อสอบถามไปว่าที่โพสต์แบบเนี้ยคุณโยโพสต์เองจริง ๆ หรือเปล่า เอ๊ะหรือ ว่ามีใครแฮ็กข้อมูลแล้วก็เข้าไป โพสต์อะไรแบบนี้นะคะ คุณโยแบบพูดเลยว่าโพครับอืมครับครับ อืมอา ครับ คือเขาเป็นทาสแมวอยู่แล้ว เขาขึ้น เลยนะ อา ครับ สต์เอง ใช่ โยโพสต์เองจริง ๆ โพสต์แบบ นี้ค่ะ อยากดูดีเจทารุณแมวโด

นี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่คุณโยคือวิดีโอคอลไปคุยกับคุณโยเลยอะค่ะคุณโยก็บอกว่าเขียนเองโพสต์เองไม่ได้ถูกใครแฮ็กทั้งนั้นอะดิฉันโพสต์เองนะคะเพราะว่ารู้เรื่องเห็นข่าว
นี้แล้วโกรธมากถ้าแมวที่ถูกฆ่าเป็นแมวของเธอเธอแบบทำใจไม่ได้จริง
เป็นยังไงพฤติการแบบนี้มันมีอยู่จริงเหรอแล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลในลักษณะแบบ
คุณโยบอกว่าคืออยากจะให้ตรวจสอบให้ชัดเจนให้ละเอียด
พฤติกรรมของดีเจสาวคนนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยผ่านวิดีโอคอลเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์นิดหนึ่งให้ฟังดูนะคะ

มากกว่าพันทีนะช่วยกันเจาะข้อมูลมาจากคนนั้นจากคนนี้มาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ปะติดปะต่อได้ว่าน่าจะทำมายาวนานมากแล้วไม่ใช่เมื่อ

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามโยมั่นใจว่า ว่าครั้งนี้โยอาจจะต้องสติหลุดในการใช้กำลังกับกับคนที่กระทำสัตว์อย่างแน่นอน กระทืบได้กระทืบแล้ว ถ้าเป็นแมวเราแน่นอน แน่นอนถ้าเกิดว่าว่ามั่นใจแล้วว่าว่าว่าเขาทำร้ายสัตว์
จริงในสภาพแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นที่โยโยโยบอกว่าโยรับไม่ได้ คุณโยบอกว่าตอนนี้ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
จะตรวจสอบกรณีดีเจสาวคนนี้
แล้วคุณโยบอกว่าแอบรู้ข้อมูลมาว่า

แต่ว่าการเข้าไปคนธรรมดามันเข้าไปยากมาก
จะเป็นกลุ่มเฉพาะของเขา มีเรื่องผิดกฎหมายการซื้อขายอาวุธซื้อขายยาเสพติดการทารุณสัตว์อยู่ในเว็บนี้เยอะมาก
แต่คนเข้าไปต้องใช้นามแฝงของตัวเองใช้ชื่อจริงไม่ได้เพราะว่าถูกติดตามได้ง่าย
เคยติดต่อประสานไปในหลายที่นะที่เขาแบบว่าหาคนเลี้ยงแมวอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปรับแมวมาเลี้ยงเนี่ยยี่สิบเจ็ดตัว คือมันไม่ใช่แค่ตัวเดียวไง โอ้โฮ
แล้วก็คนนี้เนี่ยเขาเป็นดีเจอิสระเปิดเพลงตามผับนะคะ
เขาเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นขององค์กรสำคัญเกี่ยวกับการรณรงค์ยุติความรุนแรง

เคยออกมาเคลื่อนไหวในฐานะแกนนำรณรงค์การยุติความรุนแรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ครับ
แต่มาทารุณกรรมสัตว์อย่างนี้
ฟังประวัติดูบทบาทดีนะในเชิงในเชิงบวกช่วยสังคม
แต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นไปตามที่ข่าวเสนอนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย
แล้วพฤติกรรมคือประหลาดที่ไปปรากฏตัวที่สนเพชรเกษมที่เอาซากแมวไปคืน
มีอาการเมาด้วยคือเมาไปด้วย
เนี่ยค่ะ เรื่องนี้ยาวนะฮะ นะครับก็ต้องรอกันต่อไปว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ